ขอโชคขอลาบกันหน่อยช่วงนี้แหมดวงไม่ค่อยดี

ที่วัดท่าไม้เขาบอกว่าคนเยอะมากไปกราบไ
นี่เลยครับต้นตะเคียนทองสองพี่น้อง
ซึ่งอยู่บริเวณลานวัดท่าไม้ตำบลท่าไม้
ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ที่เขาเล่าว่าต้นตะเคียนที่นี่มีอายุกว่า สองร้อยถึงห้าร้อย ปีเลยนะครับ
ชาวบ้านไปขุดพบไงในขณะที่ขุดลอกแม่น้ำยมบริเวณใกล้กันนั่นแหละครับ
ต้นแรกเนี่ยยาวกว่าห้าสิบเมตรนะลำต้นใหญ่เนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร
ส่วนต้นที่สองขนาดใกล้เคียงกันเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่านิดเดียว
หลังจากพบนะครับก็นำต้นตะเคียนทั้งสองต้นขึ้นจากลำน้ำยมเพื่อไปไว้ที่บริเวณลานวัดท่าไม้
ชาวบ้านที่มีความเชื่อก็มากราบไหว้กันตามสเต็ปแล้วครับทั้งนี้ทั้งนั้นได้ยินมานะ
ว่าในวันนั้นเนี่ยชาวบ้านมีบางคนเคยได้โชคได้ลาบจากตะเคียนสองพี่น้องก็เดินทางมากราบไหว้อีกครั้ง
มาขอโชคขอลาบตามเดิมศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนอันนี้บอกตรงตรงผมไม่สามารถ confirm ได้ ว่าค่ะ
ดูเอาแล้วกันสบายเพียบเลย ของแก้บนนะครับเอาก็ โอ้แน่น
ก็แน่นจริงแล้วดูผ้าดิ ไม่ได้แค่สามหรือสี่หรือว่าเจ็ดสีแล้วล่ะ สามสีเจ็ดสีก็เพียบ
เท่าไหร่ล่ะ มาใช่ใช่ มาครบทุก สี จริงๆ เออเอ้าแต่ยังไงซะบอกเอาไว้เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับ เป็น สาย รุ้งไปเลย
ยังไงซะดูแล้วเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ค่ะ